ข่าวใหญ่ในวงการบันเทิงจริงทั้งวงการบ้านเรานั่นแหละค่ะ
โกงค่ะโกงตัวเครื่องบินโอ้โหทำกันมา
มีผู้เสียหายไม่ใช่แค่ดีเจอ้อยไม่ใช่แค่ดารานะคุณผู้ชม
กว่าลาย เอาจริงแทบจะโดนโกงทั้งตึกแกรมมี่ ใช่ก็คือพฤติการก็คือนายยุทธนาผู้ชื่อได้แต่ขอสงวนนามสกุลค่ะ
คือเขาทำงานอยู่ขึ้นวิทยุอีกฝั่งหนึ่งลาดพร้าวนั่นแหละแล้วปรากฏว่าพี่อ้อยรู้จักกัน
บอกเธอฉันได้ตัวถูกหลายคนก็เชื่อใจกัน
ช่วงนี้จะเป็นวันหยุดไงก็เลยกะจะไปทงไปเที่ยวกันเนอะ
เชื่อใจกันก็ซื้อฝากต่อซื้อตรงฝากไปฝากกันมาฝากกันไปหมดคุณผู้ชม
แล้วก็สูญหายกว่า สามสิบ ล้านบาทด้วยนะ คือเป็นตั๋วเครื่องบินที่ส่วนใหญ่แล้ว
ซึ่งจริงเมื่อวานนักข่าวก็ไปขอสัมภาษณ์เขาบอกว่า
จะขอสัมภาษณ์แค่วิกบ้านเขาที่เดียวเท่านั้นก็เลยก็ว่ากันไป
แต่เขาบอกว่าเขาจะเคลียร์ให้นะแต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่าค่ะ
อันนี้เพื่อนนางที่ไปแจ้งความที่สนทองหล่อ

ใช่ก่อนที่จะบินคือจริงวันนี้คือนางได้ตัวใหม่

ไปฟังดีกว่าว่าศูนย์หายสามสิบล้านจริงหรือเปล่าค่ะ
คะ สามสิบล้านใช่ค่ะ ก็คือบางคนเนี่ยผู้เสียหายบางคนนะคะก็ซื้อตั๋ว business class ไปไปอังกฤษอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทั้ง

บางกรณีบางผู้เสียหายบางคนคือ ซื้อที่ตัวกลางอีกทีนึง
ไม่ได้ซื้อจากยุทธนาอะไรเงี้ยมันเป็นการขายต่อๆกันมา
ตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ออกมายอมรับว่าตอนนี้คือปัญหาคือ

ซึ่งตรงนี้ค่ะยังไม่ได้รับรายงานความคืบหน้าเลยว่า

เขาบอกว่าเขาจะก็คงจะต้องค่อยทยอย
ชดใช้โดยการที่จะชดใช้คนที่ไปถึงสนามบินแล้ว แล้วก็ไม่ได้ตั๋ว
แล้วอันนี้ครูจะต้องดำเนินการชดใช้ก่อน
แต่ว่าคนที่ซื้อตั๋วไปแบบ Open Date เนี่ยคุณต้องทยอยชดใช้
ต้องระวังกันไว้ด้วยนะคะก็เอาใจช่วยวันนี้ดีเจเป้
มันน่าโมโหจริงนะเพราะว่าอย่างอาชีพแบบเราเราเนี่ยกว่าจะลางานได้แล้วแบบโอ้โห
จะมีเงินไปเที่ยว เก็บเงินเก็บงง
ก็ต้องตามติดกันต่อไปเพราะว่าวันนี้ดีเจเป้ก็จะไปแจ้งความอีก
เพราะว่าโดนอีกหนึ่งรายพี่เป้นี่โดนไปประมาณเกือบล้านเลย
เคลียร์ให้ได้แล้วกันนะคะก็ให้ดูเป็นบทเรียนว่าอย่าทำแบบนี้นะคะ